มีอีกอย่างหนึ่งแปลกกว่ามาก

เป็นเรื่องราวของสัตว์น้อยน่ารักสุนัขแสนรู้น้องหมานั่นเอง

ไปดูท่าฉี่ของน้องหมาตัวนี้กันหน่อย

บาวนี่หนูจะฉี่อะไรท่านี้ไม่ได้นะ
หมาปกติสุนัขเนี่ยเขายกขาข้างเดียว
เรานี่ยกสองขาแล้วยืนขาหน้า
คือถ้าเกิดคณะกายกรรมเห็นนี่เรียกไปโชว์เลยนะ

เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าเขาเลี้ยงกันอยู่สี่ตัว
แต่มีอยู่ตัวเดียวก็คือบราวนี่ที่ฉี่ท่านี้

เฮ้ยจะบอกฉี่ไงล่ะ ไม่รู้ไปจำ

ไม่ได้จำมาแต่ว่าเป็นความสามารถความแปลกของบาวนี่ที่ว่าเกิดมาก็

แล้วเวลาจะอุจจาระอึทำไงอะ

ถ้าคนลองปัสสาวะอย่างนี้

โอ๊ยอันนี้ก็น่ารักดี

อันนี้ยกสองขาเลยค่ะ น้องเขากลัวเลอะหรือเปล่าคะ?
ไม่รู้เหมือนกันแต่คนจะไปทำตามนะครับ
คอนเฟิร์มนะครับถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยทำตามก็ตามทั้งนี้